ในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปกันที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เพราะว่าผู้สื่อข่าวสายตัวเลขของเราเนี่ยจะพาไปดูค่ะ
กุมารสองพี่น้องฝาแฝดที่บรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาเดินทางเพื่อไปขอโชคขอลาบ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรตามคุณเศรษฐาโสรินไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ทีมข่าวออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เพื่อที่จะมาตามหาโชคลาภกลับมาฝากแฟนข่าวไทยรัฐทีวี
โดยครั้งนี้ทีมงานจะพาไปดูสองกุมารผมจุกที่มีคนนิยมมาขอโชคลาภกันเป็นประจำ
ใครที่จะมาที่นี่ก็ไม่ยากหรอกนะครับ

และนั่งเรือข้ามฟากไปที่วัดหน้าเสาธงทอง
ซึ่งจะมีเรือจอดคอยให้บริการนักท่องเที่ยว
ตั้งแต่เช้าจนถึงหนึ่งทุ่มครับ
ส่วนสารของสองกุมารผมจุกจะอยู่ด้านหลังวัดครับ
เรื่องเล่าจากชาวบ้านกุมารฝาแฝดสองพี่น้อง
มักจะออกมาเล่นซ่อนแอบกับเด็กในบริเวณวัด
บางครั้งก็จะออกมาปรากฏตัวให้คนที่มาวัดได้เห็น
โดยจะนั่งอยู่บนกิ่งไม้ต้นนี้ที่มีอายุกว่า สองร้อย ปี
ความเชื่อของชาวบ้านสองกุมารผมจุก
จะชอบให้โชคลาภกับผู้ที่นำน้ำแดง

และมักจะมีโชคดีกลับไปทุกราย
ไม่เว้นแม้แต่แรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้
ก็มักจะมาขอโชคลาภจากกุมารอยู่เป็นประจำ

อ๋อแล้วมาที่นี่ได้ไง

คนที่กัมพูชาชอบเล่นหวยไหม
แล้วงวดที่แล้วเป็นไงถูกรางวัลไหม ไม่ถูกค่ะ

จะขอโชคดีแล้ว
ขอให้มีความสุขขอให้รวยขอให้รวย

อยากถูกรางวัลแต่ไม่ค่อยถูกเลย
ปัจจุบันจะมีคนแวะเวียนมาขอพร

โดยส่วนใหญ่จะไม่ใช่แต่เรื่องของโชคลาภเพียงอย่างเดียว

เรื่องของการค้าขายก็มักจะสมหวังด้วย

เพราะเคยมีคนได้ในสิ่งที่ขอไป

จนทำให้ไม่เคยได้โชคลาภจากกุมารอีกเลย
หลังจากที่จุดธูปเทียนขอพรตั้งจิตอธิษฐานกันแล้วนะครับ

ก็คือทำการล้วงไหเพื่อเสี่ยงโชคครับ
เดี๋ยวผมจะลองล้วงไหเพื่อเสี่ยงโชคดูบ้างนะครับ

จะมีตัวเลขเขียนกำกับอยู่ครับ
ส่วนใครที่จะถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลนั้น
ก็ต้องขึ้นอยู่แต่วาสนาของแต่ละคนนะครับ
แต่ถ้าอยากจะมีโชคลาภวาสนาก็ต้องเข้าวัดทำบุญหนุนนำ

เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ